คุณผู้ชมครับเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่กองสลากเองจะจัดพิมพ์แบบรวมชุด
และเป็นการทดลองใช้งวดวันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้นะครับ
ทางผอกองสลากก็ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้นะครับ

แล้วก็สลากแบบใบเดียวมันหายไปจากตลาดแล้ว
ดังนั้นเมื่อนำระบบการพิมพ์คะเลขมาในเล่ม
ทดลองใช้ในระบบจำหน่ายที่มีสัดส่วนในตลาดสูง
หากได้ผลก็จะขายสลากตามราคา
ได้มากขึ้นแก้ปัญหาสลากรวมชุดสลากเกินราคานะครับ
อกจากนี้ทางสำนักงานจะเพิ่มมาตรการ
การตรวจผู้จำหน่ายทั้งสองระบบอย่างเข้มข้นขึ้น
ฝ่าฝืนจะดำเนินการตัดโคต้า
และระงับการซื้อการจองล่วงหน้านะครับ
ส่วนประเด็นข้อกังวลเกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์
ใช้ในการจัดพิมพ์แบบคละแบบคะเลขนั้น
ยืนยันระบบพิมพ์ของสำนักงานสลาก
มีการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลครบถ้วน

ทุกประการจะเรียงเลขหรือจะคละเลข

ค่ะก็เป็นความมั่นใจที่เขาพูดออกมานะคะ